นะเอา

ลา

นะต่อหนึ่งกระป๋องเราจะรู้ว่าพี่น้องที่นำดอกนะ
ไม้นะสำหรับดอกกุหลาบ ซื้อเอามาซื้อมาฝากไว้ผม

ได้นะ ทำบุญทาน
เราร้อย ผม มาด้วยกันก่อนนะนะสอง ที่กองกำลังไว้ตามพวงมาลัย

ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีพระอัญญาโกณัญญะวะปะปัตติยามหานามะอันสติ

มลังสี นะครับนะและหลวงพ่อยอดขุนมน
วัดทับกระดานทั้งหมดเก้าองค์นะครับ